ไปดูคลิปในตำนานของวันลอยกระทงที่ไม่สามารถมีคลิปไหนโค่น
คลิปนี้ลงไปได้จริงๆ
ดูยังไงก็เป็นตำนาน
เพราะว่าหลังจากที่เขาลงไปแล้ว
เขาไม่ได้ขึ้นมาอีกเลยค่ะคุณ

งลงไปค่ะ คือจำได้แล้ว
ที่เดินมาอยู่ก็เดินมาอย่างนี้ แล้วก็ลงน้ำไปเลย
คุณไม่ว่าเราจะกลับมาดูคลิปนี้กี่ครั้งนะ
มันก็อดขำไม่ได้ จริงๆเนาะจริง
บางทีเราก็ลืมไปแล้วเหมือนกันว่ามันเคยมีคลิปเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น
ทุ่มเทจริงทุ่มทุนจริงในการสร้างคลิปเองและลงคลิปเองนักเลงพอ
แล้วคุณก็ลอยกระทงแบบเปียกอย่างนี้ค่ะคุณ
แต่ปีนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศการลอยกระทงอะไรมากมายเท่าไหร่
แต่ก็เอาเป็นว่าให้ดูคลิปเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันคุณผู้ชม
หรือว่าถ้าใครแบบอยากลอยกระทงก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วย
ลอยดีไม่ต้องกระโดดลงไป